ประชาชนที่ต้องการจะซื้อรถในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
โดยเฉพาะรถมือสองต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะบางครั้งบางทีแล้วคุณอาจจะตกเป็นผู้ต้องหา
หรือกลายเป็นเหยื่อรับซื้อของโจรโดยที่ไม่ทันตั้งตัว
นะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เองก็จะมีแก๊งโจรกรรมรถยนต์หลังจากนั้นเองเนี่ย
เขาก็จะไปนำรถที่หลุดจำนำมาสวมทะเบียนปลอมแล้วก็นำไปขาย
ตำรวจนั้นระบุว่าในแต่ละปีแล้วจะมีความเสียหายจากการทำธุรกิจประเภทนี้

ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ข้อมูลจากพันตำรวจเอกอัตภพลสุริยเริศ
ผู้กำกับการกองวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษระบุว่า
ส่วนมากเป็นรถที่เกิดจากการถูกจรกรรมและนำมาสวมทะเบียน
หรือเป็นรถที่ผู้ใช้รถนำไปจำนำ
หรือค้ำประกันกับนายทุนเงินกู้
ซึ่งผู้ที่จำนำรถยังผ่อนค่างวด
กับทางบริษัทไฟแนนซ์ที่เป็นเจ้าของรถที่แท้จริงไม่หมด
แล้วผู้จำนำไม่สามารถถ่ายถอนรถคืนได้ตามกำหนด
เจ้าของเงินกู้ก็จะนำรถเหล่านี้ไปขายต่อในรูปแบบต่างๆ
ซึ่งในทางกฎหมายถือว่ารถหลุดจำนำเหล่านี้เป็นรถที่ผิดกฎหมาย
ว่ารถที่ผิดกฎหมายพวกนี้เนี่ยไม่สามารถไปวิ่งบนถนนได้แล้ว
มันก็ต้องมีเอกสารประกอบตัวรถเช่นป้ายทะเบียนสมุดคู่มือ
หรือเครื่องหมายแสดงการเสียภาษี
ซึ่งนายทุนรับจำนำเขาบอกว่าต่อภาษีได้

เอกสารพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารที่ปลอมขึ้นมาใหม่
ซึ่งรถหลุดจำนำมีโอกาสสูงที่จะถูกนำไปก่อเหตุอาชญากรรมได้ง่าย เพราะมีราคาขายไม่แพงมาก ซื้อขายได้ง่าย ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน โดยผู้ที่ซื้อ
จำนำไปใช้ส่วนมาก ไม่ทราบว่าเป็นรถที่ผิดกฎหมาย
โดยกลุ่มนายทุนที่ขายรถจำนำได้บอกกับผู้ซื้อว่า

และสามารถต่อภาษีหรือประกันภัยรถยนต์ได้ตามปกติ
มีการสื่อมีอะไรชักจูงให้เขาคนลูกค้ามาซื้ออ้างว่าไม่ผิดกฎหมาย

ก็แล้วแต่เขาจะใช้คำพูดชักชวนซึ่งข้อเท็จจริงอะ

เมื่อเป็นรถที่หลุดไฟแนนซ์มามันไปต่อภาษีไม่ได้ละ
บริษัทไฟแนนซ์เขาก็อายัดเล่ม ไว้ที่ขนส่งทางบกอยู่แล้ว
ผู้ที่นำรถที่ยังผ่อนชำระไม่หมดไปจำนำ
จะมีความผิดข้อหาเบียดบังหรือยักยอกทรัพย์

จะมีความผิดข้อหารับซื้อของโจร
ขณะที่คนที่ซื้อรถหลุดจำนำไปใช้ต่อ
จะถูกดำเนินคดีในข้อหารับซื้อของโจร

ซึ่งการนำรถยนต์ไปจำนำกับนายทุนเงินกู้

แล้วไม่สามารถถ่ายถอนกลับมาได้
จนทำให้เกิดหนี้เสียในระบบเศรษฐกิจ
ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่หมื่น ล้านบาท

จากระบบเศรษฐกิจของประเทศ

จะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน